เรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้โจรบางคนเนี่ยฮิริโอตปะมันน้อย
แทบจะไม่มีเลยนะคะการละอายชั่วกลัวบาปเนี่ย
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นแท้ไม่ได้สนใจหรอกค่ะเดินเข้ามา
มาขโมยรถสามล้อทีนี้เจ้าของรถทำไงอะคะ
เขาก็เดือดเนื้อร้อนใจสินะคะโพสต์คลิปนี้ค่ะประกาศเลยใครรู้
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยว่านี่หัวขโมยรายนี้เป็นใครนะคะ
นี่นี่นี่เอาไปใช้เลยนะคะโอ้ตายแล้วตายแล้ว
นี่กล้องวงจรปิดหน้าร้านขายไก่สดในจังหวัดกำแพงเพชรนะคุณผู้ชม
สามารถบันทึกภาพคนร้ายนี่จังหวะเดินมาแล้วดูนะคะ
ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาเข้ามาเนี่ยคือชิลมาก
เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของรถ
ทำท่าเหมือนล้วงกุญแจรถก่อนอืม
ล้วงกุญแจรถนี่จังหวะนี้นี่ล้วงแล้วล้วงแล้ว
คนแถวนั้นเห็นใครก็นึกว่าเจ้าของรถอะเนาะ ใช่
เขาจะได้ไม่ผิดสังเกตไง มีซื้อคงซื้อของมาเอาถุงวางใส่รถด้วย

ถ้าเป็นเจ้าของรถจริงล้วงกุญแจรถต้องสตาร์ทถูกไหม ใช่
แต่นี่คือเข็นออกไปเลยเข็นออกไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเกือบห้าทุ่มของวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็ทิ้งอะไรไว้อะพี่ปุ้ย ถุงขยะเหรอ? ทิ้งถุงดำ
ใช่ค่ะทิ้งถุงดำนั่นแหละทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะโอ้โห
นี่เจ้าของรถค่ะคุณพิสุทธิ์ศรีสุวรรณนะคะบอกว่า
ตนเองมีอาชีพคือขับรถสามล้อรับจ้างส่งของอยู่ในตลาด
หลังเลิกงานก็จะนำรถสามล้อคันนี้มาจอดไว้ที่หน้าร้านขายไก่สด
เพราะรู้จักกับเจ้าของร้านเป็นอย่างดีแล้วก็ทำแบบนี้
มากว่าสองปีแล้วนะคะไม่เคยมีปัญหารถไม่เคยหายเลยอะ
เนื่องจากว่าหน้าร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดถึงบอกไงว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
มันป้องปรามได้แต่มันป้องกันหัวขโมยมาขโมยไม่ได้

พอหัวขโมยมันเห็นมันก็แบบลังเลใจนึกออกไหมแต่แต่หัวขโมยรายนี้ไม่ได้
ไม่ได้ลังเลใจเลยนะคะอ่านี่แหละค่ะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามีกล้องวงจรปิดหน้าร้านเนี่ย
ไม่มีใครกล้าทำแต่ไม่ใช่กับคนร้ายรายนี้นะคะ
ผู้เสียหายก็เลยนำหลักฐานเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
จากนั้นไม่นานต้องชมตำรวจนะคะนี่นี่นี่นี่นี่นี่
ไม่นานนักนะคะชุดสืบสวนแกะรอยกล้องวงจรปิด
ไปเจอผู้ก่อเหตุขี่รถสามล้อของกลางอยู่นะคะ
อยู่บนถนนสายหนองปริงบ้านนาลมไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก็เลยนี่ได้ละของกลางควบคุมตัวมาสอบปากคำ
คนร้ายคนก่อเหตุในนี้ชื่อเล่นว่าชื่อในต้นชื่อจริงก็คือวันชัยอำพันธ์
ตอนที่ตำรวจสอบปากคำพูดจาวกไปวนมามีอาการลุกลี้ลุกรนนะคะ
อืมตอนแรกก็บอกว่าอ๋อเป็นคนขโมยสามล้อไปจริง
สักพักหนึ่งเอ้ยผมซื้อต่อมาจากคนรู้จักชื่อนายโยงอืม
ราคา เจ็ดพัน บาทแล้วก็ขี่รถออกมาเลยเออ
ตามกล้องวงจรปิดไม่ได้ขี่นะคะเข็นค่ะนะคะ
แย้งกับกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมอยากฟังจากปากเจ้าตัวเล่าไหม
เชิญค่ะ สามล้อเขาอะ พี่โย่งได้เขาบอกว่าเป็นเจ้าของจ่ายตังค์เจ็ดพันแล้วก็เอากุญแจไปจากเอาเอาจ่ายแล้วไปเอากุญแจนะครับ คือมีคนบอกว่า รถคันนี้เป็นเจ้าใครเป็นเจ้าของนะ พี่โย่งครับ

ตำรวจตอนที่มีการสอบปากคำในต้นอยู่
ก็ไม่ต้องขายแล้วก็ติดเลยครับ
เผชิญหน้ากันนี่ก้มกราบเลย

โย่งน่าจะไม่มีตัวตนตั้งแต่ต้นนะคะ
เจ้าของรถเองก็ยอมยกโทษให้นะคะ
แต่ว่าความผิดเกิดขึ้นแล้วก็ต้องว่าไปตามกฎหมายค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวไปตรวจสารเสพติด
ถ้าเกิดว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงก็ต้องมีการเพิ่มโทษต่อไปนะคะ